เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเสิร์ฟเรื่องราวดีกันต่อเนื่อง

ไปชมวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวไทยลื้อที่จังหวัดน่านนะคะ
บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยมีอะไรบ้างไปชมเลยค่ะ
เห็นท่าฟ้อนอย่างนี้นี่แหละที่เรียกว่าฟ้อนไทยลื้อ
เป็นการไล่รำของชาวไทยลื้ออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
เพื่อบวงสวงเจ้าหลวงเมืองล้า
ท่าทางการไร่รำของการฟ้อนไทยลื้อก็แตกต่างจากฟ้อนล้านนาที่อื่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการก้าวเท้าการฟ้อนมือ
แล้วยิ่งแต่งกายด้วยผ้าทอพื้นบ้านก็ยิ่งเป็นการแสดงที่สุดยอด
เรียกว่าเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวน่านเขาเลยล่ะค่ะ
เมื่อพูดถึงเรื่องเครื่องแต่งกายแล้วก็ต้องพูดถึงผ้าทอลายน้ำไหล
ซึ่งเป็นผ้าทอพื้นเมืองของชาวไทยลื้อ
เกิดจากจินตนาการที่มีต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ผ่านการกันกลองด้วยสองมือจนเกิดเป็นงานศิลปะบนผืนผ้า
ที่มีลวดลายสอดผสานความสวยงามเป็นเอกลักษณ์
และกลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของเมืองน่านเลยทีเดียว
ของฝากอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อมาถึงบ้านท่าวังผาแล้ว
จะต้องหิ้วติดมือกลับไปก็คือไก่หรือสาหร่ายไก่นั่นเองค่ะ
สำหรับขั้นตอนการผลิตไก่เพื่อนำมาแปรรูป
ก็เริ่มจากการเก็บสาหร่ายไก่สดจากแม่น้ำ
มาคัดแยกเศษหินดินทรายและสิ่งแปลกปลอมอื่นออกให้หมด
จากนั้นนำมาล้างน้ำให้สะอาดประมาณสิบครั้ง
แล้วฉีกเป็นฝอยก่อนจะนำไปวางบนตะแกรง
ตากแดดจนแห้งและนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
ทั้งอบทอดแต่ที่อร่อยเคี้ยวเพลินปากสุด
ก็ต้องยกให้สาหร่ายแผ่นกรอบนี้แหละค่ะ
ไก่ล้ำแต่แต่เจ้า
นอกจากนำมาแปรรูปเป็นของฝากแล้ว
สาหร่ายไก่ยังสามารถนำมาทำเป็นเมนูอาหารได้อีกหลากหลายอย่าง

และคั่วไก่โดยการทำคั่วไก่นั้น
ใช้วัตถุดิบก็คือไก่ที่ล้างสะอาดเกลือและงาขาว
จนกว่าจะแห้งจึงจะรับประทานได้
จะได้คั่วไก่ที่มีรสชาติดี
ทั้งกลิ่นธรรมชาติของสาหร่ายและงาคั่ว
ส่วนห่อนึ่งไก่นั้นจะเอาสาหร่ายไก่สด
คลุกกับน้ำพริกที่มีส่วนผสมของน้ำใบย่านาง
พริกตะไคร้ใบมะกรูดหอมใหญ่และผักชีซอย
ห่อด้วยใบตองแล้วนำไปนึ่งประมาณสิบห้านาที
ก็ได้ทานแล้วล่ะจ้าลำแต่แต่นะเจ้า
มาถึงถิ่นฐานบ้านคนไทยลื้อทั้งที

ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของชาวไทยลื้อ
ที่นี่ยังรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านนา
และภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่เอาไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
สัมผัสวิถีชาวไทยลื้อเรื่องลือเรื่องวัฒนธรรม
อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ